เอาดิพี่เอาได้พี่ถ่ายผมก็ถ่ายลงโซเชียลจะดูใคร
นี่ตำรวจไทย เอาเลยครับผมพง เอาเลยไลฟ์สดไป ครับผม ครับผม
เลยเนี่ยกูไล่เหมือนกัน เนี่ยทุกวันนี้สังคมไม่อยู่ไม่ได้อะ มีตำรวจแบบนี้ไอ้ อะไรครับ ครับผมครับผมครับ ครับ ไปจับโจรดีกว่า ไปแจ้งเลย ถ่ายรูปตรงนี้กับตรงนู้นไปแจ้ง เออ
มาล็อกล้อพี่น้อง ครับผม ดูไว้ตำรวจสอนออุดมสุขเป็นอย่างนี้ครับ ดู
พี่ถ่ายผมก็ถ่ายลงโซเชียลจะดูใคร เอาได้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ

ตำรวจไทยพี่น้องเอ้ยตำรวจไทยเป็นอย่างนี้ครับ ดูกัน ดูกันครับตำรวจไทย จับโจร
ไปกลับครับกลับรถจอด จราจรตำรวจใหญ่สูงใหญ่เลย ร้องเรียนนู่นเลย
กรมตำรวจเนี่ยรออะไรอะกรมจราจรแห่งชาติเออ เนี่ยมันเนี่ยไม่ละไม่ล็อกเนี่ยบัง ทำไมคุณไม่ล็อก คุณบอกผมไม่ยังว่าคุณจะล็อกล้อผม
ขอเหตุผลหน่อยคุณทำไมถึงล็อก
ทำไมเขาไม่ล็อกตรงนู้นขอเหตุผลขอเหตุผลนิดนึง เหตุผลครับ ผมจะได้ยอมรับได้พี่ เจ็ดร้อยผมไม่เสียดายหรอกแต่อยาก
พี่น้องครับ
ช่วยแชร์หน่อย จะจะจะน่าจะไปไหมไม่ไปผม

ผมไปอยู่แล้ว
พี่น้องครับช่วยแชร์หน่อย
จะไปไหมจะไปของล๊อคให้ดู
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

ก็ไม่เป็นไรครับ เอาได้ครับ ไป
เห็นเห็นป้ายห้ามจอด ได้ได้เนี่ยป้ายมี
ห้ามจอดครับ ไปห้ามจอดตรงนั้นจอดได้ไหม ไม่ได้

ไปล็อกเดี๋ยวนี้ ไปล็อก เดี๋ยวถ้าไม่ล็อกนะเป็นเรื่อง ครับผมจะไป ต่อไปผมไม่ได้แล้วก็ทำที่ผมล็อกร้าน ครับผม